ความสำเร็จของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ป้องกันแชมป์อาเซียนไว้ได้
สองสมัยติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์อาเซียนเจ็ดสมัยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ชิงชนะเวียดนามไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
จะไปดูความสำเร็จกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นัดที่สองนะครับ
เล่นในบ้านเจอกับเวียดนามครับนัดแรกเสมอมาสองต่อสองครับ
แล้วดูช็อตนี้ครับนาทียี่สิบสี่ ประตูชัยนะครับ
ธีรทรซัดด้วยขวาครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะ ยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับ
แล้วก็ดีใจด้วยท่าโรนัลโดนะครับ จบครึ่งแรกนำหนึ่งศูนย์ครับ
แล้วก็ครึ่งหลังช่วงทดเจ็บธีรดลนั้นโดนใบเหลืองที่สองนะครับ
เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
จบเกมทีมชาติไทยชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับสกอร์รวม
ชนะเวียดนามสามต่อสองนะครับคว้าแชมป์สองสมัยติด
แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่เจ็ดของไทยจากทั้งหมดสิบสี่ครั้งนะครับ